วิสามันไปต่อกันที่เรื่องของอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชมคะ
ชาวบ้านบอกเห็นรถกระบะคันนี้ อืม
แล้วปรากฏว่าเขาบอกพอผ่านไปเฮ้ยรถหายไปแล้ว
หายไปไหนขับตามไปดูหน่อยปรากฏไปตกลงข้างทาง
แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามเข้าไปช่วยเหลือตอนที่ช่วยออกมาเป็นยังไงไปดูค่ะ
จับเอาเพื่อนเนี้ย นั่งนั่งก่อนครับ นั่งก่อนตาตา นั่งก่อนนั่งก่อน ทะเบียนร้อยสองสองศูนย์ ไม่จะเล่ามาเป็นหนังเราเจ้า

เดี๋ยวนะ คุณพี่เขาพร้อมที่จะล้มทั้งยืนทุกเมื่อเลยนะครับ
เอาอย่างนี้ดิฉันให้คุณเดาให้คุณผู้ชมเดาแล้วส่งข้อความบอกหน่อยก็ได้
คุณผู้ชมคิดว่าเขามึนศีรษะกระแทกแล้วมีอาการเซแบบนั้นหรือเขาเมา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนหกโมงเย็นนะคะ

คือเขาติดอยู่ในรถกระบะนี่แหละกระบะมันไปตกลงข้างทาง
ที่ถนนสายจตุรพักษ์พิมานปทุมรัฐค่ะ
พอไปถึงกู้ภัยพยายามอ้าวปรากฏมีคนติดอยู่ในรถ

ไม่ทราบชื่อคนขับรู้แค่ว่าอายุน่าจะประมาณสักห้าสิบหกสิบปี
ทีนี้พอตอนเข้าไปถึงโอ้ยแน่นอนแหละ
กู้ภัยสิ่งแรกเขาต้องกลัวคนขับบาดเจ็บถูกไหม
รีบแหวกต้นมงต้นไม้เปิดประตูเข้าไปเอาตัวคนขับออกมา
พอออกมาพี่พี่แทบยืนไม่ได้เลย
มึนเมาคุณพูดจาก็ไม่รู้เรื่อง
โชคดีแค่ไหนที่เจ้าตัวไม่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะ

ทำอะไรอะวัดปริมาณแอลกอฮอล์ค่ะ
ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอะดูสิออกมาอะนี่เซตุ่มออกไปเลย
พอจังหวะคือเขาคงคิดว่า
คือกู้ภัยเขาคิดว่าน่าจะพอยืนได้เพราะเห็นว่าไม่ได้บาดเจ็บอะไร
ทีนี้พอจังหวะเหมือนกับกู้ภัยเนี่ย
เขาก็หันไปดูไอ้ตรงรถว่าเอ๊ะมันมีใครไปตรวจเช็คมีใครติดอยู่รถอะไรหรือเปล่า
พี่คนนี้เซล้มตึ้งลงไปค่ะ

เฮ้ยทำไมขับสายไปสายมา
ออกมายืนดูข้างถนนสักพัก

ขับรถตามไปดูชาวบ้านก็ดีนะเป็นพลเมืองดี
เห็นรถตกไปข้างทางเลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาทำการช่วยเหลือ
ดีนะคุณที่ไม่ได้ไปชนใครเข้า อืม